เออคันนั้นแหละค่ะคันนั้นแหละค่ะ ค่ะ
ค่ะ โอ้สวยแล้วสวยแล้ว

สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ได้เวลากลับบ้าน
ได้เวลาเมือบ้านเฮาแล้ว

รอคุณอยู่จะพาคุณผู้ชมกลับบ้าน
ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ

ถ้าคุณได้รถเสริมและยิ่งเป็นรถพัดลม
เตรียมน้ำแข็งไปเยอะ
เลยค่ะเพราะว่าวันนี้อุณหภูมิ

ร้อนสี่สิบองศาทั่วทั้งแผ่นดินค่ะ

แหมคุณผู้ชมก็หย่อมความร้อนอะ

ตอนนี้นะคะตัวแอลให้สังเกตตัวแอลนะ
อยู่แถวภาคอีสานตอนบน

แบบนี้แหละทำให้อากาศมันร้อนจัด

มีลมลมใต้เอ้ยลมใต้

มีฝนให้ดีใจบ้างไหมมีเล็กน้อยนะคะ

ตกเฉียงเหนือพัดพาเอาความชื้นจากตรงนี้นะคะฝั่งอันดามันขึ้นไปเป็นฝนในพื้นที่
ภาคใต้แต่เป็นฝนที่แหมเบาบางมากเกิดประมาณบ่ายสามบ่ายสี่แป๊บแป๊บแป๊บ
ก็หายไปแล้วค่ะแต่ภาพรวมของวันนี้ก็คือความร้อนแบบแน่น
ส่วนคลื่นวันนี้เบาบางมากเหมาะแก่การท่องเที่ยวทั้งสองฝั่งเลย
อ่าวไทยและอันดามันแต่ใครที่ไปเที่ยวก็ระมัดระวังความร้อนและรังสียูวีด้วยนะจ๊ะ
จะเห็นว่านี่ภาคใต้ตอนบนมีอันแน่ภาคเหนือก็มีนะคะ
แล้วหลังจากนั้นช่วงบ่ายจะดีขึ้นค่ะ